สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีคุณผู้ชมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
ให้ดูข่าวแบบพักสมองกันนิดหนึ่งนะฮะ
รายเดอร์คนนี้รับงานไปส่งเอ็ดเวิร์ดอ่า
งง เอ็ดเวิร์ดเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
จุดสังเกตคือดวงตาของน้องเนี่ยจะมีสีแดงอมชมพูโอ้โหจะจำได้ไหม
จะนำพาน้องเนี่ยนะครับจากซอยลาดประเขาห้าแล้วก็ขี่ผ่านถนนเกษตรนวมินทร์
จะไปโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองแต่ขณะแล่นผ่านรัฐนาธิเบส
มาจนเกือบจะเข้าเขตบางบัวทองแล้วเพิ่งจะสังเกตว่าเอ้า
ที่ใส่และคูณตะก้าหรือกรงเนี่ยนะครับมันเปิดอ้าออกโอ้โห
แล้วหายไปไหนล่าสุดเจ้าของร้านจำหน่ายสัตว์นะครับประกาศตามหา
พร้อมตั้งรางวัลให้กับผู้พบเห็นหนึ่งหมื่นบาทเอาไปเลยนะครับ
แต่ระหว่างที่ขับไปเนี่ยคือคือคือพี่ไลแมนเขาก็บอกว่าคือ
เขาขับรถเขาก็ไม่ได้สามารถหันไปดูได้เพราะมันเป็นทางตรงทางรถโล่ง

แต่เขาหันไปดูอีกทีนึงเนี่ยตรงทางคู่ขนานนะ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทางจะเลี้ยวไปบางบัวทองซึ่ง ระยะทางมันค่อนข้างไกลอ ใช่

แล้วโอกาสที่มันจะโดนรถทับหรือชนเนี่ยค่อนข้างจะ สูง
ผมก็เลยกลัวว่าน้องจะโดนรถทับหรือรถชน

มีมีคนติดต่อมาทางน้องสาวบอกว่า
เห็นว่ามีคนเนี่ยอุ้มน้องแล็คคูณเนี่ยไปตรงไหนนะ

อ้าวมีเบาะแสแล้วนี่แหละครับ
สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อแร็คคูณตัวนี้ไปนะฮะ
ทางร้านก็นำแร็คคูณอีกตัวไปส่งให้แทนแล้ว
ซึ่งหลังจากให้สัมภาษณ์ทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ

หลังจากมีผู้บอกแสอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงสัมภาษณ์ไป

นายธนพลศิลปพันธ์อายุสี่สิบสามปี
ทางร้านก็ไม่ได้จิตติดใจเอาความนะครับ
แต่ขอให้ช่วยกันออกตามหาน้องแล้วแจ้งเบาะแสก็แล้วกัน
โอ้โห คือข่าวนี้ก็ไม่ได้พักสมองเลยนะคุณณัฐพงศ์ นะฮะ
คือความน่ารักของมันทำให้เราห่วงเลยค่ะ
ว่าคือเพราะมันอยู่กับในมือของคนที่เลี้ยงไม่เป็น
ถ้า ใครดู ข่าวอยู่แล้วได้ยินข่าวนี้ก็ส่งคืนเขานะครับ กิน อะไร อะไรอย่าง เงี้ยนะคะ
เขาจะได้เลี้ยงอย่างถูกวิธี ครับ ค่ะค่ะ อ่า